นี่ครับไปช่วยมาแล้วก็ต้องปั๊มหัวใจมาเลยกู้ภัยปั๊มหัวใจหลังจากนำร่างของเด็กชายอายุสิบสามปีนักเรียนชั้นม หนึ่งขึ้นจากน้ำได้ตรงนี้คือสนามแข่งเรือยาวพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองคุณผู้ชมตำรวจสพพิมายได้รับแจ้งบอก
มีนักเรียนจมน้ำในสนามแข่งเรือยาวก็ออกไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุกับกู้ภัยเนี่ยนะฮะก็ไปกันใช่ไหมที่เกิดเหตุตรงนี้
ใต้สะพานพระเจ้าชัยวรมัน นักเรียนชายชั้นม หนึ่ง
คนยืนหน้าตาตื่นอยู่ใต้สะพานบอกพี่เพื่อนผมจมน้ำ
กู้ภัยนำเรืออีโปงที่ผมบอกนะฮะพายลงไปเพื่อค้นหาประมาณ
นาทีเจอครับแต่ยี่สิบนาทีแล้วนะเจอร่างของเด็กชายอายุสิบสาม
ปีคนนั้นจมอยู่ในน้ำช่วยกันดึงตัวขึ้นมานะครับดึง
ตัวขึ้นมาจากน้ำแล้วปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจมาบนเรือนั่นแหละ
ช่วยชีวิตให้เร็วที่สุดแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลพิมาย
จากการสอบถามเพื่อนของเด็กชายที่จมน้ำเล่าบอกว่าโรงเรียนของ
สะพานในช่วงที่โรงเรียนเนี่ยแหมนะฮะ
เขากำลังเข้าแถวกันเนี่ยสามคนนี้ชวนกันมาเล่นน้ำ
เพื่อนที่จมน้ำบอกว่าอยากจะลงไปว่ายน้ำ
ถอดเสื้อถอดผ้าได้กระโดดตูมลงไปครับ
แล้วหายไปหลายนาทีเพื่อนตกใจสิครับตกใจรีบโทรศัพท์แจ้งตำรวจ

นักเรียนที่กระโดดลงไปเนี่ยอาจจะเป็นตะคริว
เพราะว่าอากาศมันเย็นน้ำมันเย็นคุณผู้ชมครับ
ส่วนอาการล่าสุดคุณผู้ชม
เด็กชายคนนี้ตอนแรกอาการเป็นตายเท่ากัน

แพทย์และพยาบาลไม่สามารถยื้อชีวิตของน้องไว้ได้
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ